แต่ไปไปมาเนี่ยวุ่นฮะ
คือมีผู้ชายคนนึงเขาโบกรถแท็กซี่ไปแถวปิ่นเกล้า
บอกไปส่งร้านคาราโอเกะหน่อย

โอ้โหอ้าวโชเฟอร์แท็กซี่เขาก็เข้าไปด้วยสิ

ใจปั้มมากเลย ค่ะ โอ้แล้วไปถึงก็ใจปั้มจริง คล้องพวงมาลัยสาว
เรียกมานั่งด้วยสรุปแล้วพอเลิกงานเนี่ยเบ็ดเสร็จค่าอาหารสี่พันห้า
ค่ามาลงมาลัยนู่นนี่นั่นเจ็ดพันพี่แกบอกไม่มีตังค์ อ้าว
เอาวุ่นเลยทีนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พนักงานมีแต่น่าสงสารเขามาทำงานเขามาหาเงินจากบ้าน
ผมจะไม่เดี๋ยวพี่ก็โทรไปหาตำรวจว่าคือผมจะไม่เอาเรื่อง
นี่ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะส่วนเสื้อดำที่นั่งพูดอยู่นะ
นั่นคือเจ้าของร้านคาราโอเกะค่ะนี่เขาไม่เอาเงินเขาไม่แจ้งความนะฮะ
แต่เขาก็ไปสั่งสอนอบรมมาเรียบร้อย เห็นบอกโชเฟอร์แท็กซี่บอกได้ไปชุดใหญ่
ไฟกระพริบอยู่เหมือนกันแล้วโชเฟอร์แท็กซี่ต้องขับไปส่งอีกนะฮะ
เห็นใจขับไปส่งกลางทางนี่ครับทุกผู้ชมครับก็ตามที่เล่าแล้วฮะ
บอกอยากเป็นสายเปย์แต่ไม่มีงบช่างกล้า บุคคลอันตรายฝากเตือนพี่ๆแท็กซี่
นี่คือโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้บอกว่าเรียกรถผมให้พาไปหาร้านเหล้า
แล้วบอกผมว่าถ้านั่งกินเป็นเพื่อนจะให้สองพัน
แล้วสั่งกับแก้มมานั่งกินแถมยังคล้องมาลัยไม่รวมกับเรียกให้มานั่งเป็นเพื่อน
ถึงเวลาเก็บเงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะไม่ใช่แค่ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย บอกไม่มีเงิน
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้หน่อย อบรมเข้าไป
ไฟกระพริบแต่ทางร้านเขาก็อบรมอีกแบบหนึ่ง ค่ะ

นี่ฮะ คุณชาติชายนะครับโชเฟอร์แท็กซี่
บอกว่าเมื่อคืนนี้เองขับแท็กซี่มาติดไฟแดง
หน้าโรงพยาบาลตากศิลป์ ผู้ชายในคลิปเนี่ย
ลักษณะแบบคล้ายคนผิวสีลูกครึ่ง
เคาะกระจกรถแต่คนไทยนี่แหละนะ
บอกว่าให้ไปส่งร้านคาราโอเกะแถวปิ่นเกล้า
พอไปถึงบอกขอให้มานั่งเป็นเพื่อนดื่มกินด้วยกันหน่อย
จ้างให้นั่งเป็นเพื่อนเดี๋ยวให้สองพัน
เข้าไปในร้านสั่งอาหารเต็มโต๊ะ
เรียกสาวมานั่งเดินไปคล้องพวงมาลัยนักร้อง
ถึงเวลาเช็คบินค่าอาหารสี่พันห้า
รวมค่าทิพย์พนักงานค่ามาลัยก็เจ็ดพันกว่า
ปรากฏผู้ชายคนนี้บอกไม่มีเงิน
พนักงานที่ร้านเขาก็พาขึ้นมอเตอร์ไซค์เลยคุณเขียนมาสอน

ทางร้านก็เลยอะงั้นก็เข้าไปอบรมสั่งสอนกันซะหน่อย
แล้วก็ปล่อยตัวออกมารถแท็กซี่เขาบอก

เจ้าของร้านเขาก็มาอบรมอยู่ตรงนั้นนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะ
ร้านที่เขาไปนั่งกินมีแต่คนเข้ามาหาเขานะ

คือมีแต่ผู้หญิงเข้ามาหาเขาเอาง่ายพี่
ผมนี่นั่งนั่งคือนั่งเฉยนั่งเฝ้าเขาเฉย

ก็อย่างที่ผมบอกว่าคือร้องเพลงเสร็จแล้ว
เดินเข้ามาหาเขาแล้วมาชนแก้วมานั่งกับเขานิดหน่อย
แล้วก็ไปหล่อแล้วก็เดินมาใหม่ไม่ซ้ำหน้า
ตอนที่ผมส่งเขาผมก็คุยกับเขานะว่า
พี่ทำกับใครมาหลายคนหรือยัง
เขาบอกว่าก็ไม่ค่อยตอบอะไรเหมือนเหมือนคงอะไรดูอะไร
แต่ก็คือเขาอย่างนี้ผมก็ไปส่งเขาที่
คือเขาให้เหตุผลแค่ว่าเขาอยากได้อยู่กับผู้หญิง

แต่ว่าหลายคนก็ให้ข้อมูลให้คอมเมนต์อะไรประมาณว่า
เคยเจอพฤติกรรมแบบนี้ที่นั่นที่นี่อะไรประมาณอย่างนั้น